กำลังตามหาตัวคนที่ก่อเหตุอยู่มีภาพจากกล้องวงจรปิดที่ตลาดเทศบาลสามอยู่ซอยหมอนรินนะครับ
ในเขตเทศบาลเมืองตากค่ะเขามากันสองคันสามคนไปซื้อหมูทอดนะ
ในช่วงกลางดึกเขาเป็นตลาดกลางคืนค่ะดูขวามือนะฮะ
คนที่ขี่จักรยานยนต์รอเพื่อนอยู่คนเดียวเนี่ยคันขวามือเนี่ยที่เราเขียนว่าผู้บาดเจ็บเนี่ย
จังหวะที่กำลังรอเพื่อนไปซื้อหมูทอดเนี่ยเดี๋ยวจะมีจักรยานยนต์เนี่ยขี่มาตรงนี้นี่เห็นไหมฮะ
ซ้อนกันมา แล้วอยู่ดีๆจอดรถเดินลงมาแล้วต่อยเขาเลย
นี่จังหวะเพื่อนเดินกลับมาซ้อนท้ายแล้วนะฮะแล้วผู้ก่อเหตุเนี่ยนี่ ต่อยเข้าไป
โอ้โหแล้วเหมือนกับกำกุญแจอะไรไว้ในมือด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้เพราะว่าเขาถึงขั้นแบบ คือเย็บห้าเข็มนะฮะทุกผู้ชมครับ
โดนเข้าไปที่ใบหน้าเนี่ย ถ้าเป็นหมัดเพียวไม่น่าจะแตกขนาดนี้
ก่อเหตุเสร็จนี่ก็พากันหลบหนีไปนะครับ ส่วนเพื่อนๆคนเจ็บ ก็พาคนเจ็บไปโรงพยาบาล
ที่หน้าเนี่ยมีแผลลึกฉี่ขาดนะฮะต้องเย็บห้าเข็ม
นี่ โอ้โหแล้วเขาก็ไปแจ้งความที่สพเมืองตากนะครับ
วันนี้เราลงพื้นที่ไปจุดเกิดเหตุนะครับได้คุยกับชาวบ้านที่เปิดร้านค้าอยู่ในซอยนี้นะฮะ
ซอยหมอนรินนะครับในเขตเทศบาลเมืองตาก บอกว่าเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นช่วงกลางคืน
ช่วงกลางคืนเนี่ยจะมีร้านเข้ามาตั้งแผงขายของอยู่
ข้าวเหนียวหมูทอดก็มีขนมขนมก็มีลูกค้าที่เป็นคนเจ็บเนี่ยเข้ามากับเพื่อน
ก็มาซื้อหมูทอดก็แวะเวียนมาซื้อกันตลอดลูกค้าช่วงกลางคืน
ตอนเกิดเหตุ ผู้เสียหายก็นั่งคล่อมรถจักรยานยนต์รอเพื่อนอยู่
แล้วคู่กรณีเนี่ยมาถึงจอดรถแล้วก็มาต่อยเลยซึ่งผู้เสียหายเขาบอกว่าเขาไม่รู้จัก
ยืนยันว่าไม่เคยมีเรื่องกับใคร บาดแผลที่เย็บถึงห้าเข็มคาดว่าคนก่อเหตุ
น่าจะกำกุญแจเอาไว้ในมือด้วยตอนที่ชกเข้าไปเนี่ยโดนแถวคิ้วซ้าย
เกือบโดนลูกในตาเลยนะฮะถ้าเข้าตานี่ตาอาจบอดได้
แล้วแล้วน้องเขาเจ็บตรงไหนบ้างล่ะครับ เหมือนจะสลบไปเลยตรงคิ้วนะครับ
ที่โดนโดนจังก็คือโดนทีแรกปุ๊บเหมือนสลบลงไปเลยอะ

คือไม่ไม่เคยมีเรื่องอะครับ
ตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวผู้ก่อเหตุอยู่นะครับ
แต่ทีนี้คนเจ็บเขาบอกมันผ่านมาหลายวันแล้ว
ยังตามไม่ได้เลยแล้วก็มีหลักฐานจากกล้องวงจรปิดตรงนี้นี่แหละ
แต่คนร้ายก็แม่จังหวะกลางคืนด้วยนะฮะใส่หมวกกันน็อกอะไรมามิดชิดเลยทีเดียว